หนุ่มจิตแย่โชว์ยายคำว่าหนุ่มจิตเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าแย่อะไรเข้าไปและโชว์อะไรให้กับยายดู
ดูสิและเกิดขึ้นตอนช่วงเช้ามืดด้วยนะเขาไม่หลับไม่นอนกันหรือไง
ยายบอกว่าไม่ได้อยากดูเลยเอ้ย
กำลังอารมณ์ดีทำกับข้าวอยู่กะจะให้ตัวเองกิน
กะจะให้หลานลูกคนที่อยู่ในบ้านกิน
แต่มาเจออะไรแบบนี้แล้วคุณยายก็เอ๊ะบ้านฉันมีกล้องวงจรปิดอะ

ว่าพฤติกรรมหนุ่มโรคจิตที่แหย่อวัยวะไปโชว์ยายในขณะที่คุณยายเนี่ยผัดกับข้าวให้หลานให้ลูกให้หลานเนี่ยเป็นยังไง
เนี่ยตอนแรกเข้ามาสองรอบนะ ดูลาดเรา ดูลาดเราก่อน
รอบแรกเนี่ยมานะมาจอดอยู่ที่ริมกำแพงรั้วบ้านแบบนี้ก่อนนะ
และที่เราเบอร์ไว้เนี่ยนะคะตรงช่วงใต้ใต้สะดือเนี่ย
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะเนี่ยเนี่ย
ควักออกมาแล้วควักออกมาแล้วแล้วก็ปล่อยให้มันห้อยตรงเตงอยู่แบบนั้น
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะประมาณตีห้านี่เองนะคะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขามาดูลาดลาวแล้วก็ควักอวัยวะของตัวเองออกมาก่อนนะ
มองเข้าไปดูในบ้านเอ๊ะมีใครอะไรอยู่ยังไงเห็นผู้หญิงแล้ว
หลังจากนั้นค่ะก็ไม่ได้เอาเก็บอวัยวะตัวเองเข้าไปนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปค่ะประมาณหกนาทีกลับมาอีก
ทีนี้เอาให้ใกล้คุณยายเลย
คุณยายกำลังทำกับข้าวอยู่ในรั้วบ้านเนี่ยนะคะ

จอดที่ประตูรั้วหน้าบ้านแล้วก็เอาตัวไปชิดประตูรั้วแบบนี้
แล้วก็ใช้อวัยวะที่มันหย่อนออกมาและเตรียมความพร้อมแล้วเนี่ย

คือ คนที่อยู่ในบ้านบอกว่า มันใช่เหรอเนี่ย
ทานโทษนะคะคุณผู้ชมตอนที่มันแห่มาเนี่ย
คือพร้อมใช้งานอะ อ่าค่ะ สภาพพร้อมใช้งาน
แล้วเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นประตูประตูตรงนี้ที่เขาชี้เนี่ยนะคะ

ทำไมถามว่าทำไมถึงแยวเข้าไปได้เพราะมันมีรูแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นชุมชนแห่งหนึ่งในสัตหีบชนบุรีค่ะนักข่าวนะคะ
ทราบข่าวนี้แล้วลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังตีห้าครึ่งสี่มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนั้นทำอาหารอยู่ได้ยินเสียงมอไซค์มาก่อนนะ
วนอยู่ที่หน้าบ้านหลายรอบ
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เอกใจว่าเขามาทำอะไรแต่ได้ยินแล้วแหละวน
อยู่แบบนั้นสามสี่รอบแล้วก็จอดหนึ่งครั้ง
แล้วก็ได้ยินเสียงขี่รถจักรยานยนต์ออกไปก็ทำกับข้าวต่อ
หลังจากนั้นผ่านมาอีกแป๊บเดียวค่ะห้าหกนาทีนี่แหละ
กลับมาอีกแล้วแล้วทีนี้มาใกล้กว่าเดิม
คือตรงประตูรั้วหน้าบ้านเลย
หันไปดูช่วงนั้นนะคะ
จากประตูซึ่งเป็นฉากเดิมที่เห็นทุกเช้าแล้ว
มันมีฉากใหม่ที่มันเกิดขึ้น
คือมีอะไรแบบโผล่เข้ามาตรงรูประตู
แล้วมองเข้าไปใกล้อ้าวนี่มันอวัยวะเพศ
ของผู้ชายที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
เขาบอกช็อกมากแล้วก็ตะโกนถามกลับไป

ตอนนั้นก็ถามไปก่อนเอามาทำอะไร

เขารีบขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าปกติแล้วเนี่ย
จุดนี้คุณแม่อายุเก้าสิบสองปีชอบนั่งอยู่เป็นประจำด้วย

ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจรอบแรกอะค่ะ
แต่พอรอบสองพอเขาลงจากรถมา
แล้วก็เอ๊ะนึกว่าเขามาหาใคร
ไม่รู้ว่าจะมาถามอะไรเราก็จะเดินออกมา
ก็เห็นเขาสอดของเข้าไปในช่องประตูอะค่ะ
ก็เลยตกใจก็เลยถามว่าเฮ้ยทำอะไร
เขาก็หันมามองเราแล้วเขาก็ขี่รถออกไปเลย ตอนนี้เราเป็นห่วงอะไรบ้างครับบุคคล

นี่ค่ะพี่คนที่ประสบพบเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นห่วง
เพราะว่าในระแวกบ้านบ้านนี้มีทั้งเด็กผู้หญิงมีทั้งนักเรียน
ต้องออกไปโรงเรียนออกไปทำงานตอนเช้ามืดแบบนี้เป็นประจำเลย
แล้วถ้าไปเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วถ้ามันหนักกว่านี้ถึงขั้น
เป็นกรณีที่คมขืนประมาณนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะลำบากนะ
แล้วตอนนี้คนในชุมชนอยู่อย่างหวาดระแวง
อกจากนี้เนี่ยนะคะพอเขาเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนในชุมชนระแวกนั้น
เขาบอกว่าเอ๊ะผู้ชายหน้าตาเหมือนในกล้องวงจรปิดเนี่ยเคยก่อเหตุมาแล้วด้วยนะ
ไปก่อเหตุจับก้นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ขณะที่ยืนเช็ดกระจกอยู่หน้าร้าน
น้องคนที่เขาถูกจับก้นเนี่ยไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเอาให้ตำรวจในท้องที่ดูแล้วกันนะคะ
และผู้ชายที่ไปจับก้นน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ใช่คนเดียวกันไหมจัดการให้เขาหน่อยนะคะ
ฝากด้วยนะ ตำรวจ สภ.เออฝาก ด้วยค่ะ สัตหีบนะคะอัน นี้คือเป็นภัยสังคมนะ
อย่าให้ถึงขั้นว่าลุกลามบานปลาย
กลายเป็นเหตุการณ์ข่มขืนแล้วฆ่าอะไรแบบนี้เลยนะ